เรื่องต่อไปนี้เราจะแฮปปี้มากยิ่งขึ้น

เป็นเลขที่เราซื้อแล้วมันถูกเนี่ยมันจะดีมากเลยค่ะ

เจ้าเด็ดเจ้าเดิมมาละกันคนแรกเลยกว่า

เจ้าแม่อ๋อมค่ะงวดนี้มาพร้อมกับน้องกระดิ่งในโหลแก้ว

ซื้อติดไว้หน่อยก็ไม่เสียหายเพราะงวดที่แล้วน้องกระดิ่งเขาให้โชคมาเต็มนะจ๊ะ
ดูจากสถิติแล้วนะคะใช่แล้วอะต่อกันเลยดีกว่านะคนนี้คือแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ สองรอบแล้วนะน้องกระดิ่ง
เรื่องของเรื่องคือแฟนนุ่มสุดหล่อสุดล่ำเนี่ยเขาทำเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมดูรูปตามไปนะ
โดยการซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงเอาไว้เลยแต่เล่นมุกแก้เขินนิดหน่อยอ้าวไม่ใช่รถหรูคันนี้นะจ๊ะ
นู่นมองเลยไปนู่น จักรยานนะคะพี่ แต่ทางเรา อะก็ไปตามนะนิ้วของแม่บุ๋มเลยชี้ไปเต็มๆที่ป้ายทะเบียนน. เลขอะไรอะ จริงหรือเปล่า
แบบนี้นะคะ แจ๊กกะลีนทำดีมากมาต่อกันดีกว่านะคะกับสาวคนนี้เลย
สาวพันธ์วรการค่ะยืนอยู่หน้าแผงลอตเตอรี่แบบนี้คุณผู้ชมในมือก็ถืออยู่หลายใบอยู่เหมือนกัน
ซูมแล้วซูมอีกซูมเข้าซูมออกแม้มันมองไม่เห็น
ตามไปดูคอมเมนต์ค่ะพี่กุ้งสุธิราชเนี่ยเขาเข้ามาถามเลย
น้องเลขอะไรอะคำตอบที่ได้ก็คือหลายเลขเลยค่ะพี่ค่ะ
นี่แหละค่ะที่มาของคำว่าตาดีได้ตาร้ายเสียเอ้าเจ้าเบิ้งเอาเด้อเออ เราเห็น
เราเห็นแต่ว่าในไอจีพันธุ์เป็นศูนย์ห้าศูนย์เก้าถูกไหม
แจ๊กกะลีนรู้จริงเพื่อเลือกตัวเลข จดจริงจดจังนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ปากกาค่ะ
นางโน้ตไว้ในมือถือจ้าอยู่ที่ไหนก็เห็นนะจ๊ะเลขอะไรก็ซื้อได้หมดจ้า